ฮะเงียบกันทำไม
ไม่นึกว่ามันจะทุกอย่างจะเคลียร์

ถามเมื่อวานเนี้ยตอนที่ดูอยู่ในข่าวเย็น

ชื่นมื้นดิหันหน้ามองตากันปิ๊ง
บอกแล้วอันนี้คือตอนแถลงคุณผู้ชม
หลังจากนั้นมันไม่ชื่นมื้นมันไม่ราบรื่น

คราวนี้มาเอาสีสเปรย์มาพ่นนะ

แล้วเอามือไปทุบรถของทางฝั่งทางภูมิใจไทยด้วยค่ะ

แล้วช็อตนี้พอหลังจากคุณอนุทิน
มีการแถลงเสร็จร่วมกันกับหมอชนน่านใช่ไหม
หมอชนน่านต้องเดินไปส่งที่รถ
แล้วก็ต้องขอโทษคุณอนุทินด้วย
ขอโทษนะที่กลุ่มเด็กมาทำให้เกิดความวุ่นวาย
มีม็อบมาสร้างความวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
ทางกลุ่มทะลุวังเขามาพ่นสีสเปรย์ตรงพื้นถนนเสาอาคาร

ดูรอยยิ้มของคุณอนุทินดู รอยยิ้ม ของหมอชลน่าน อันนี้ตอนอยู่ในลิฟต์นะ
ทีนี้อย่างที่บอกไงพอออกจากพักไปแล้วเนี่ย

มันยังมีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นที่ลานจอด
เพราะว่ากลุ่มเยาวชนเนี่ยเขาเข้ามาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อยละกันค่ะ
คุณผู้ชมช็อตตอนที่คุณอนุทินจะเดินหลบม็อบ
ไปขึ้นรถด้านหลังเนี่ยแล้วหมอชนนั่นเดินไปส่ง

เราทำเพื่อบ้านเมืองเนาะทำเพื่อบ้านเมืองครับ
จะฝากไปถึงน้องที่เรียกร้องอยู่ข้างหน้ายังไงไหมคะ

ตกใจไหมคะหัวหน้า ข้างหน้า โอ้ my god.
ตกใจไหมคะ

อ้าว กลับเลยใช่ไหมคะ หัวหน้าเสื้อสักยันต์อะไรไว้อะ
รอบรอบนี้เลยไม่ได้
ไปนั่งกินมิ้นช็อกต่อเลย รีบกลับ ครับ

ถ้าจะให้ผมบรรยายในการรายงานสดนี้
ผมก็ต้องรายงานให้คุณผู้ชมทราบว่า
ทันทีที่กลุ่มทะลุวังได้มาเคลื่อนไหว
คุณอนุทินก็เลี่ยงที่จะออกทางประตูหน้า

ไปขึ้นรถที่ประตูหลังพักเพื่อไทย

ยังยิ้มอยู่ตอนแรกแต่พอรู้ปั๊บเนี่ย

ที่เห็นข้างหลังเหมือนมันมีลงอัคระอะไรนะ
ไม่ตั้งแต่คือเป็นพระที่คุณอนุทินนับถือลงอัคระ

เลขเจ็ดเนี่ยตรงนี้ อ่า
แต่ทีนี้พอออกมานะคุณอนุทินขึ้นรถไป
หมอชนนั่นก็ยังย้ำขอโทษนะที่ม็อบมาสร้างความวุ่นวายใช่ไหม
พอคุณอนุทินเดินทางออกจากพักเพื่อไทยไปแล้วอะ

เพราะว่าที่ลานจอดรถเนี่ยกลุ่มเยาวชนไปยืนขวางเลย

คือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปประชิดรถของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะ
รองหัวหน้าพักภูมิใจไทยคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
เลขาพักมีการจุดพลุแฟร์

ไม่ใช่ครับ ถอยถอยถอย กว้างกว้างกว้าง พรรคอะไรคะ
ถอยถอยถอยถอยถอย
ใจไทยครับ อ๋อพรรคภูมิใจไทยอยู่ตรงนี้ เอามา
คนตายไปกี่คนบ้างจากโควิด ไม่ทราบเลย.
เหรอคะมึงนี่คือ

เลย อย่ามาแตะต้องตัวกู อุ้ยไม่แตะต้องตัว

เหม็นเนี่ยกินปลาก็เหม็น เออ อะดมดูก็ได้ อะไรจะมาทำอะไรเขา เหม็นเหรอ แล้วของคุณเหม็นไหม ผมทำอะไรคุณเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้
เชื่อว่าแฟนข่าวไทยรัฐน่าจะพอพิจารณาได้

เสียงเมื่อสักครู่ที่มีกรี๊ดขึ้นมานั่นน่ะ
มีการจุดพลุควันสี

หลังจากนั้นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการครับก็ขึ้นรถ

ส่วนกลุ่มทะลุวังยังดักรออยู่หน้าพักนะ

ที่จะเคลื่อนออกจากตึกแบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะ ครับ